ที่เราเคยนำเสนอข่าวไปแล้วว่าเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
มีคุณครูสอนดับเพลิงหรือว่าครูหนุ่มนะฮะ

มีรถอีกคันหนึ่งขับสวนเลนมานะครับแล้วก็ชน
จนทำให้ครูเสียชีวิต
เรื่องนี้นะฮะเป็นคลิปเหตุการณ์ที่ถูกเผยแพร่
อยู่ในโลกโซเชียลนะครับและเมื่อวานเนี้ย
เพื่อนของครูหนุ่มครูสอนนักดับเพลิงเนี่ย
เขาจัดพิธีให้จัดพิธีศพให้
นี่แต่งเครื่องแบบมาเต็มยดแบบนี้เพื่อให้เกียรติแต่ครูนะครับ
นี่ฮะเมื่อวานนี้เราให้ฟังกันหน่อยว่าเขาจัดพิธีกันยังไงบ้างนะฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะนี่ครับเมื่อวานนี้นะฮะ
เพื่อนนักดับเพลิงของอาสาสมัครกู้ชีพ
ตั้งแถวหน้าเมนพร้อมทั้งเปิดเสียงไซเรนจากรถดับเพลิง
แล้วก็รถกู้ภัยเพื่อเป็นการส่งดวงวิญญาณของนายภัยทูลรอดภัย
หรือว่าครูหนุ่มครับครูหนุ่มเป็นครูสอนดับเพลิง
ที่ถูกรถกระบะขับย้อนสอนและชนเสียชีวิต
เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
นี่ครับภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรานำเสนอนะ
ฝนตกถนนลื่นแต่จริงครูหนุ่มก็ขับรถตามปกติ
แต่คันก่อเหตุดูสิคุณขับสวนทางมาแบบนี้
นี่ครับแล้วก็เดี๋ยวชนกับรถของครูหนุ่มนะฮะ
จนทำให้ครูหนุ่มเสียชีวิตเลย
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ตอนที่ขับรถสวนเลนมานะ

แต่ว่าเหตุการณ์ตอนชนไม่ได้เห็นจากกล้องวงจรปิด
เห็นอยู่ไกลแว๊บแค่นั้นเองนะครับ
บรรยากาศของงานศพเป็นไปด้วยความโศกเศร้าฮะ
มีชาวบ้านก็มาไว้อาลัยกว่าสามร้อยคน
ที่วัดเทวสังคารามจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
เพราะว่าถือว่าครูหนุ่มก็ถือว่าเป็นคนที่ทำคุณประโยชน์
คุณอุปการณ์เป็นครูในการสอนดับเพลิงให้กับน้องเหล่าอาสาเหล่านี้นะฮะ
คือเขาบอกว่าเป็นครูน้ำดีเลยล่ะค่ะ นะครับ
ครอบครัวยังทำใจไม่ได้กับการสูญเสียไปนะครับ
โดยหัวหน้าฝ่ายปกครองเทศบาลเมืองปากแพรกก็คือนายวิทยาสมจริยานะครับ
ซึ่งเป็นทั้งหัวหน้าและเป็นเพื่อนร่วมงานของครูหนุ่ม
เปิดเผยบอกว่าอยากเรียกร้องให้ตำรวจเนี่ย
เพิ่มข้อหาเจตนาฆ่าแก่คู่กรณี
หลังจากปรากฏคลิปวงจรปิดที่ชัดเจนว่าขับรถสวนทางสวนเลนคนอื่นนะฮะ
หลังจากที่นายณัฐรัตน์ทาเกะอายุ ยี่สิบหก ปี ชาวจังหวัดราชบุรี คนขับกระบะย้อนสอนคุณ
พอมีคลิปออกมาแบบนี้มันเป็นหลักฐานชัดเจน
เขาเนี่ยก็เข้ารับทราบข้อกล่าวหาที่สภ.เมืองกาญจนบุรีนะฮะ
โดยนายนัทรัฐคนขับรถสวนทางจนมาชนรถของครูหนุ่มทำให้ครูหนุ่มเนี่ยเสียชีวิต
นายนัทธรัฐให้การปฏิเสธ
จากที่เคยยอมรับไว้ก่อนหน้านี้คุณ

ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเขาขับรถย้อนสอนเองแหละ
ผมตั้งใจจะขับย้อนสอนเพื่อจะเข้าซอยโรงแรมบ้านสวนฝน
ซึ่งห่างจากจุดกลับรถไปห้าร้อยเมตรนะครับ
ผมจะพยายามมาเข้าซอยตรงนี้ ผมตั้งใจ
แต่เมื่อวานที่ไปรับทราบข้อกล่าวหา
เขาให้การใหม่คุณกลับคำเลยนะบอกว่า
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่ผมขับสวนเลนมาแบบนี้
เพราะผมวูบผมหลับใน
ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะขับย้อนสอนจนทำให้เกิดอุบัติเหตุคุณ
เข้าใจไหมฮะคำให้การสองอันนี้มันสำคัญนะ
คำให้การแรกคือตั้งใจขับย้อนสอนแล้วมันก็เลยเกิดเป็นอุบัติเหตุ
แต่คำให้การที่สองคือผมไม่ได้ตั้งใจขับย้อนสอนผมหลับใน

พนักงานสอบสวนในเบื้องต้นก็แจ้งข้อกล่าวหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตนะครับ
กรณีการเสียชีวิตของครูหนุ่มแล้วก็คนขับรถโดยประมาท
คือนายนัทรัฐทาเกตเนี่ยนะฮะทำให้คนในโลกโซเชียลเนี่ย
พยายามไปสืบไปขุดคุยประวัติของนายนัทธรัฐ
ว่าเจ้าตัวเขาเคยก่อวิรกรรมอะไรไว้หรือเปล่า
คุณผู้ชมฮะมันมีภาพจากกล้องวงจรปิดที่ร้านทองแห่งหนึ่งนะครับ
เกิดเหตุการณ์ขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมปี หกสี่
ต้นปีที่แล้วนู่นนะฮะปรากฏว่านายนัทรัฐเนี่ยนะฮะ
เคยก่อเหตุวิ่งราวทรัพย์
คุณผู้ชมนี่จังหวะนี้นะฮะ ค่ะ
คือเขาอยู่ในร้านทองเนี่ยเป็นสิบนาทีเลยนะ
แกล้งขอดูสร้อยคอทองคำและเส้นใหญ่ทั้งนั้นเลย
ขอดูจุดเริ่มต้นของคลิปใหม่เนี่ย
ขอดูเส้นนู้นเส้นนี้จนเจ้าของร้านหยิบให้ดูสามเส้น

เดี๋ยวขอถ่ายรูปให้แฟนดูก่อนนะครับ
เขาก็หยิบสร้อยคอทองคำสามเส้นมาถือไว้
พอมาถือไว้นะเขาแกล้งเอามือถือของเขาเอามาถ่ายรูป
แล้วบอกเจ๊เดี๋ยวนะเดี๋ยวรอแฟนตอบกลับมาหน่อย
ว่าจะเอาลายไหนเส้นไหนปรากฏว่าคุณ
แป๊บเดียวนะฮะเขาคว้าไปเลยนี่ตอนนี้ถ่ายรูปไว้ก่อน
นี่เดี๋ยวมือถือคว้าเลยคุณ
โอ้โห วิ่งแนบไปเลยนะฮะ
โอ้โหเฮียเจ้าของร้านอีกคนที่นั่งอยู่เนี่ยวิ่งตามไม่ทันนะฮะ
หลังจากนั้นไม่นานปรากฏว่าถูกจับกลุ่มได้ในที่สุดนะฮะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ห้างทองหน้ายู่หมง
แม่จรูนถนนศรีมหาเกษตรอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
ซึ่งอยู่ในตลาดสดเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับ
เขาถูกจับได้อย่างรวดเร็ว
เพราะว่าสายตรวจของตำรวจไปคว้าหมับจับเขาได้ทันควันคุณ
พาเขาไปดูจุดที่ทิ้งทอง
คือเขาออกมาจากร้านทองแล้วนะคุณวิ่งหนีออกมาแล้ว
ถอดเสื้อคลุมที่ใส่ฮูตแล้วก็ไปโยนไว้
โยนไว้นี่ข้างร้านสะดวกซื้อ

และในกระเป๋าเสื้อฮูตมันมีทองสามเส้นอยู่

รวบรวมหลักฐานรวบรวมทองทั้งหมดได้คืนแล้วก็จับนายคนนี้นะครับ
จนกระทั่งนายนัทรัฐถูกควบคุมตัว
แล้วเขาสาภาพว่าเขาเล่นพนันออนไลน์บาคาร่า

ก็เลยคิดหาทางใช้หนี้ใช้สินก่อเหตุขโมยทองคำ
แล้วนำไปขายเพื่อจะเอาเงินไปใช้หนี้
คราวนั้นตำรวจสพเมืองราชบุรีนำตัวไปดำเนินคดีนะครับ
ก็ยังอยู่ระหว่างการถูกคุมประพฤติเป็นเวลาหนึ่งปีสี่เดือนอยู่เลยนะคุณนะ
แต่ก็มาก่อเหตุขับรถย้อนสอน
จนเป็นเหตุทำให้ชนกับรถของครูสอนดับเพลิง
ก็คือนายภัยทูลรอดภัยหรือว่าครูหนุ่ม
ครูสอนดับเพลิงฝีมือดีต้องมาสังเวยชีวิตในครั้งนี้นะฮะ